ทีนี้จะพาไปดูที่ระยองหน่อยค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับรถเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านซ่อมรถเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ทีนี้เขามีการซ่อมอยู่จู่ไฟมันลุกพลึบไหม้ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ทำให้ร้านเนี่ยเสียหายด้วยซึ่งสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดมาจาก
เจ้าตัวรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่เหมือนกับเป็นตัวต้นเพลิงนี่แหละนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง
อยู่ริมถนนสายบ้านฉางพลาที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองบ้านฉางได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเหตุเพลิงไหม้ร้านนี้ก็เลยรีบนำรถดับเพลิง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบซึ่งร้านเนี่ยค่ะ
มันก็เป็นเหมือนกับเพลิงหลังคาสังกษีไม่ใหญ่ค่ะ
ขนาดประมาณสี่คูณสี่เมตรแล้วก็ไฟเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะ
ไฟมันไม่ได้ไหม้อยู่คือมันดับไปเรียบร้อยแล้ว
แต่เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ได้รับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้มา
ลูกค้าก็เหมือนกับบอกว่าให้ถอดชิ้นส่วนอุปกรณ์ให้เปลี่ยนใหม่ค่ะ
หลังจากนั้นสตาร์ทเครื่องทดลองเครื่องยนต์
แต่ปรากฏจู่มันเกิดประกายไฟลุกไหม้ขึ้นมาทันที

คาดว่าเครื่องยนต์น่าจะมีน้ำมันเบนซินแล้วมันอาจจะไหลเยิ้มออกมา
ก็เลยทำให้ก่อให้เกิดประกายไฟได้
ทีนี้เมื่อเจ้าของร้านตั้งสติได้

ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบนาทีก็สามารถดับไฟได้นะคะ
โดยนายสมชายสำอางเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดมาจากประกายไฟ
ระบบเครื่องยนต์ขณะสตาร์ทไปติดกับน้ำมันเชื้อเพลิง
ก็เลยทำให้ไฟมันลุกไหม้ขึ้นมา
ส่วนจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันเลยค่ะ
แล้วก็แนะนำเจ้าของร้านว่าที่ร้านเนี่ยควรจะติดตั้งถังดับเพลิงเอาไว้นะ
เพราะว่าร้านก็ถือว่าเป็นสถานประกอบการเหมือนกัน
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันหรือว่าเหตุเพลิงไหม้แบบนี้
จะได้ช่วยลดความเสียหายในเบื้องต้นได้นะคะ